เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าของคดีที่ท่านถามกันมาสองสัปดาห์ได้

สาวโรงงานวัยสี่สิบปีที่พระนครศรียุธยาถูกทำร้ายเสียชีวิตเอาศพไปทิ้งไว้ที่คลองนะครับ
จับคนร้ายได้แล้วเป็นนุ่มก่อสร้างวัยสิบแปดปีนะฮะ
วันนี้ตำรวจพาไปทำแผนเนี่ยท่านผู้ชมไปดูตอนนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าโอ้โหชาวบ้านญาติพี่น้องเขาโกรธแค้นมาก คือลุกฮือเข้าไปเนี่ยหวังประชาทันเลยนะครับ

รอด นะ ชาวบ้านนะญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อน
ร่วมงานของผู้ตายเขาโกรธแค้นกันมาก จุดตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมจำได้หญิงสาวคนนี้ คือผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว
ศพไปทิ้งคลองตรงนี้นะครับนางสาววราพรอิ่มอาหาร
อายุสี่สิบปีนะครับ คืนวันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย
ยี่สิบหกกรกฎาคมเธอเลิกงานสองทุ่มจากโรงงาน
สามีบอกสามทุ่มแล้วสามทุ่มกว่ากันแล้วยังไม่ถึงบ้าน
ปกติต้องถึงแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคืนวันนั้น ใช่ค่ะ
เพราะว่ารถเสียต้องเข้าอู่ ปรากฏว่าหากันจนเช้าอะฮะ
อยู่ในคลองบางพระครู นี่ฮะตรงนี้ฮะ
ซ้ายมือนี่คือภาพวันที่ไปเจอศพนะครับ คือในสภาพที่เปลือยกายนะแล้วมีร่องรอยถูกทุบที่ศีรษะ
ตลิ่งมีร่องรอยการเผาอะไรพวกนี้อยู่ด้วย
คนร้ายจับได้แล้วนะครับเป็นคนงานก่อสร้างอายุสิบแปดปีครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อว่านายกวินพบ ชื่อเล่นชื่อในตานนะฮะ
ตำรวจคุมตัวได้เนี่ยวันนี้พามาทำแผน ตำรวจนี่มาสามสิบนายได้
แต่ชาวบ้านก็โอ้โหสี่สิบห้าสิบคนนะครับ ครอบครัวเขาด้วยเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ
หลายคนก็พยายามจะเข้าไปให้ถึงตัวผู้ต้องหา เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันเอาไว้
คือไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะไปปกป้องอะไรเรื่องของผู้ต้องหานะฮะ
ยังไงต้องดำเนินคดีเต็มที่อยู่แล้วแต่ถ้ามีการทำร้ายกันเกิดขึ้นเนี่ย
มันจะเป็นคดีซ้อนคดี ตำรวจต้อง เนี่ยฮะคุมตัวมาบางช่วงก็ต้องให้ใส่หมวกกันน็อกนะ
แต่บางช่วงก็ต้องให้ถอดออกเพราะว่าต้องมีการชี้จุดทำแผนเป็นระยะนะครับ
นี่ฮะ ต้องขออนุญาตดูดเสียงเยอะหน่อย นะ ท่านผู้ชมครับ
เรื่องของการทำแผนเนี่ยวันนี้จุดแรกที่ทำแผนนะครับ
ถ้าไล่เลียงตามจุดต่างที่เจ้าหน้าที่พานี่ฮะ
ในตานกวินพบผู้ต้องหาวัยสิบแปดปีเนี่ยจุดแรก
ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นจุดที่ขี่จักรยานยนต์ตามประกบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ระหว่างทางที่เธอขี่รถจะกลับบ้านในช่วงค่ำยี่สิบหกกรกฎาคม
แล้วก็ใช้เท้าเนี่ยถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจนล้มลง
จุดนั้นคือจุดที่เจอรถจักรยานยนต์นะครับที่ล้มคว่ำอยู่ที่ปากซอยวัดตานเอน
ผู้ต้องหาบอกว่าพอถีบรถเขาล้มลงแล้วเนี่ย เข้าไปขู่บังคับเขา
ให้ขึ้นมาบนรถจักรยานยนต์ของตัวเอง โดยให้นั่งอยู่ด้านหน้านะฮะ
ตัวเองเนี่ยนั่งคล่อมเขาอยู่ แล้วก็ขี่รถพามาที่แถวคลองบางพระครู
ซึ่งแถวนั้นเนี่ยกลางคืนมันเปลี่ยวนะครับ มาถึงเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่า
ได้ลากตัวผู้ตายเนี่ยลงมาจากรถ แล้วพามาที่ริมคลอง
บังคับให้นอนลงแถวเครื่องสูบน้ำแถวนั้นมีเครื่องสูบน้ำอยู่ ค่ะ
แล้วก็พยายามจะถอดเสื้อผ้าของเขาออกนะฮะ
คือตามพฤติกรรมเนี่ยดูแล้วคือตั้งใจจะข่มขืน
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าผมแค่อยากจะดูสัดส่วน
นี่นะฮะ ผู้ต้องหาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
นางสาววราพรผู้ตายเขาขัดขืนแล้วนะก็เลยเอากางเกงของเขาที่ถอดออกมาเนี่ย
อุดปาก แล้วก็ใช้ก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยทุบเข้าไปที่หน้าผากหนึ่งครั้ง
แล้วใช้กางเกง รัดคอนะครับ ก่อนจะกระชากสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทของเขาเนี่ย
เอามาเก็บเอาไว้เดี๋ยวฟังเสียงของผู้ต้องหาตอนทำแผนช่วงนี้หน่อย

คือพอทำร้ายเขาแล้วเนี่ยเขาแน่นิ่งไปแล้วนะฮะ

นายกวินพบหรือว่านายตานเนี่ยบอกว่า
ได้ลากเข้ามา ลากร่างของเขาทิ้งลงไปในคลอง นะ
แล้วก็ไปสังเกตเห็นว่า ร่างของนางสาววราพรตอนนั้นไปติดอยู่ริมคลอง
ผู้ต้องหาบอกว่าตัดสินใจถอดเสื้อผ้าตัวเองนะฮะ
แล้วลงไปในคลองเพื่อจะไปเคลียร์
ไปผลักร่างของนางสาววราพรเนี่ยให้จมลงไปในน้ำ

มาใส่เสื้อผ้า แล้วเอาน้ำมันที่อยู่ที่เครื่องสูบน้ำที่วันนั้นเราเห็นว่ามีรอยเผาอยู่อะนะฮะ
เอามาราดแล้วจุดไฟเผาเสื้อผ้ากับทรัพย์สินของผู้ตาย
แล้วก็หยิบมือถือของผู้ตายเนี่ยเครื่องทิ้งลงคลอง
เห็นไหมฮะร่องรอยวันนั้นที่ตำรวจเอ๊ะทำไมมีรอยเผาด้วยเนี่ยครับ
พอเสร็จเรียบร้อยก็หนีไปที่ห้องพักของตัวเองแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ฮะสองสัปดาห์นะครับก่อนจะจับได้นะครับ
อยู่ที่มหาสรคาม แล้วย้ายมาอยู่ที่บางปะหันที่พระนครศรีอยุธยาได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ปี
มาทำงานรับจ้างขับรถแบ็คโฮ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือช่วงค่ำยี่สิบหกกรกฎาคม
ขี่จักรยานยนต์จะมาดูรถแบ็คโฮ
แล้วไปเจอนางสาววราพรเขาขี่จักรยานยนต์ผ่าน
คือในตานกวินพบนี่บอกว่าขี่ตามเลยนะ

ช่วงนั้นประมาณสองทุ่มนะสองทุ่มหน่อยที่เขาขี่รถออกจากโรงงาน

แล้วตัดสินใจเนี่ยลงมือก่อเหตุเลย
เห็นว่าแถวนั้นมันมืดมันเปลี่ยวถีบรถเขาล้มเลย

ตอนนั้นเนี่ยบอกว่าดื่มเหล้ามาก็เลยเมา

แต่ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน

อ้างว่าแค่อยากดูสัดส่วนเท่านั้น
แล้วก็อยากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตายด้วย
มาดูแมคโคร มาดูแมคโครแล้วมาเจอคนนี้รู้จักกันมาก่อนไหม ไม่เคยเห็นหน้าคนนี้เลยเหรอ เขาเป็นคนสวย ไม่
คนนี้ผมไม่เห็นไม่เห็นมาก่อนเลยใช่ไหมเคยเจอมาก่อนไหมไม่แล้วที่มา
ทำที่นี่เพราะเพราะอะไรอะ ฮะ ชั่ววูบเลยไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย แล้ว มืดเปลี่ยว มันมืดมันเปลี่ยว ครับ
ทรัพย์สินที่เอาไปนี่ตั้งใจป่ะเนี่ย อืมแสดงว่าเราพาเขามาเนี่ยให้เขาถอดทรงถอดเสื้อเนี่ยเพื่อจะดูหุ่นอย่าง ไม่
เดียวเหรอครับ เพื่อจะดูหุ่นเขาไหม ครับ นึกอะไรอยู่คะตอนนั้น อยากจะขอโทษทางครอบครัวเขาไหม เออเอาซะหน่อย เอาสักนิดเดียว อะ ขอโทษที่ทำในครั้งนี้ใช่ไหม โอเคเอาอะผ่านแล้ว ขอโทษครับ พูดจะมีโอกาสได้พูดแล้วค่ะ ขอโทษนะครับ ครับ ทำไมถึงต้องเอาชีวิตกันด้วยถึงต้องฆ่าเขาด้วยครับผมในเมื่อได้ทรัพย์สินเขาไปแล้ว ทรัพย์สินไม่เอาเอาไปแล้วก็ เขาอยากจะดูหุ่น นี่ฮะ ท่านผู้ชม

คือมืดแล้วไม่ทันเห็นหน้าเห็นตาเขาด้วย

ถีบรถเขาล้มแล้วก็หวังจะพาไปชิงทรัพ

พอได้ทรัพย์สินเขาไปแล้วฆ่าเขาทำไม

แต่มันมีรอยหินทุบที่ศีรษะนะฮะ

ส่วนซ้ายมือนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
วันนั้นที่ผู้ตายเขาขี่รถจะกลับบ้าน
วันนี้สามีของนางสาววราพร
ก็คือนายวิศนุอิ่มอาหารวัยสามสิบแปดปีมาดูการทำแผนด้วยนะฮะ
เสื้อสีขาวหมวกสีดำนะครับ
แต่ว่าตอนที่ทำแผนเสร็จเนี่ยก็เหมือนภาพตอนแรก
ที่ท่านผู้ชมได้เห็นตอนตำรวจจะพาผู้ต้องหากลับโรงพักนะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้ก็กรูกันเข้ามานะครับญาติพี่น้องของผู้ตายก็กรูกันเข้ามา
ตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหานะครับตำรวจตอนนั้นก็ต้องคุมสถานการณ์แล้วก็รีบพากลับโรงพัก
ส่วนนี้นายวิศนุนะครับ คือเขาบอกว่าเขามาดูการทำแผนเนี่ย
แต่ไม่ได้ไปดูการทำแผนแบบใกล้ไม่ได้อยากถามไม่ได้อยากคุยอะไรกับผู้ต้องหา
เพราะยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามคดีนี้นะครับ
บอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายถือว่าโหดเยี่ยมมากโหดเยี่ยมเกินไป
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดลงโทษสถานหนัก ให้ถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะอยากให้ครอบครัวของคนร้ายได้รับรู้ความรู้สึกแบบที่ตัวเขากับครอบครัวเนี่ยได้เจอบ้าง
ถ้าผู้ต้องหาได้ประกันตัวนะหรือว่าได้ปล่อยตัวหรือว่าพ้นโทษออกมาเนี่ย
เขาบอกเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยอยากให้ประหารชีวิตไปเลย
เพราะถ้าออกมาเนี่ย จะมาก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีกหรือเปล่า
หรือว่าถ้าเคสใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็จะสามารถทำได้อีก

มันก็เสียใจนะครับเพราะมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้แล้วอะครับ
ผมก็ไม่อยากให้อะไรมันเกิดขึ้นแบบนี้กับผม
หรือว่าจะเกิดขึ้นอีกในวันข้างหน้ากับคนอื่น
ลูกเราวันนี้วันแม่ด้วย ใช่ครับ
ได้พูดอะไรกับเขาไหม วันนี้วันแม่

ไม่เป็นไรครับแค่นี้ผมก็เจ็บพอแล้วแค่นี้เนาะ
นี่ฮะคือวันแรกเนี่ยคุณวิศนุ
ถูกบางคนมองด้วยซ้ำว่าเอ๊ะจะเป็นคนที่ทำร้าย

ใช่ค่ะเพราะคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมไม่ร้องไห้ทำไมไม่เศร้าเลยทำไมหน้านิ่งเวลาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
วันที่ไปเจอศพใช่ไหม สุดท้ายเนี่ย คือวันนี้คุณคุณวิษณุไม่ได้ติดโควิดอะไรนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ชนะสูตรศพแล้วผลของคุณวราพรเนี่ยพบว่ามีเชื้อโควิดนะ
แต่ทางครอบครัวตรวจเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีเชื้อโควิดอะไรนะครับ
วันนี้ญาติญาติมาดูการทำแผนด้วยนะครับทุกคนบอกว่าแค้นใจมากนะ
ผู้ต้องหาถือว่าลงมืออย่างโหดเยี่ยมมาก เราก็คุยบอกว่าโอ้โหเห็นวิ่งกันเข้าไปเนี่ย
คือทาง ญาติพี่น้องครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานของผู้ตายเขาบอก
เขาไม่ได้ไปหวังว่าโอ้โหจะไปเอาอะไรให้ตายนะ ค่ะ
เพียงแต่อยากจะสั่งสอนผู้ต้องหาบ้างเท่านั้น
มันรับไม่ได้อะพูดง่าย รับไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันฆ่ามันโหดเยี่ยมเกินไป
ถนนเส้นนี้พี่ผ่านบ่อยไหมตรงจุดนี้ บ่อยจ้ะ เพราะลูกสาวทำงานแถวนี้ก็คือกลัว
นี่นะคะคือทีมข่าวของเราให้คุณผู้ชมได้เริ่มต้นดู
ในการทำแผนก่อนแต่จริงแล้วอยากจะย้อนกลับไปไล่เรียงกันเลยนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคนนี้
คือทางตำรวจเนี่ยค่ะเขานำหมายจับจากศาลเลยนะคะ
ควบคุมตัวผู้ต้องหาคนนี้ที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
คือชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสพบางปะหัน
นำหมายจับอะค่ะสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปจับกลุ่มตัวนายกวินพบอายุสิบแปดปีผู้ต้องหาคนนี้
แคมป์คนงานก่อสร้างหลังวัดตานเอนอำเภอบางปะหัน
คือจุดนี้นะคะห่างจากจุดที่พบศพผู้เสียชีวิตกิโลหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สอบปากคำ

หนึ่งในนั้นคือที่แคมป์คนงานก่อสร้างคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ทีมข่าวของเราเคยรายงานไปด้วยว่าตำรวจไปที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
ไปคุยกับคนที่แคมป์แล้วมันก็เป็นแคมป์ที่ผู้ต้องหาเนี่ยทำงานอยู่
โดยเฉพาะอันนี้ค่ะหน้ากากอนามัย หูฟังโทรศัพท์มือถือ
สองชิ้นนี้มันตกอยู่ที่จุดพบศพ

นี่คือหลักฐานสำคัญนะคุณผู้ชม

ตำรวจบอกว่านี่แหละพอมันตรงกันแบบนี้มันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
แล้วมันค่อนข้างจะหนักแน่นพอถึงขั้นที่ไปขออนุมัติศาล
เพื่อออกหมายจับแล้วมาจับตัวนายกวินพบคนนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะก็มีการยึดหลักฐานเป็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์สีน้ำเงิน

เสื้อยืดสีขาวเขียวหมวกกันน็อกที่ใส่ในช่วงเวลาที่ก่อเหตุ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของผู้เสียชีวิตที่หายไปในวันเกิดเหตุ
ที่ผู้ต้องหากระชากไปจากคอเขาเนี่ย
แล้วก็ทำจี้สร้อยคอทองคำรูปหัวใจตกเอาไว้เนี่ย
เอาไปซ่อนที่หลังห้องพักในแคมป์คนงานก่อสร้าง
ก็เจอนะคะเจอนะคะเจอหมดทุกอย่าง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือตอนที่ตำรวจไปจับตัวนายกวินภพแล้วก็ไปสอบปากคำที่สภ.บางปะหันเนี่ยค่ะ เขาก็รับสารภาพนะ
ก็เหมือนกับที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกรอบนึงอันนี้เป็นการสารภาพกับทางตำรวจตอนที่สอบปากคำ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็นั่งดื่มเหล้าที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
เลิกงานตอนเย็นก็ดื่มเหล้าพอเมาปุ๊บ
ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินออกไปดูรถแบ็คโฮที่จอดเสียอยู่
ไม่ไกลจากแคมป์คนงานนี่แหละ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อที่จะกลับแคมป์
จังหวะนั้นค่ะคุณผู้ชมระหว่างทางเห็นนางสาววราพรผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว ผู้ต้องหาบอกว่าก็แถวนั้นมันเปลี่ยว ครับ
ฉวยโอกาสเลยขี่รถไล่ตามประกบเลยเขาอ้างว่าตอนแรก
ตั้งใจแค่จะชิงทรัพย์ เอาเท้าถีบนะคะ อ่า
จนรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตเนี่ยล้มลงข้างทาง
แต่พอเห็นหน้าปุ๊บเป็นหญิงสาวหน้าตาดี
ครับ ก็เลยตั้งใจจะล่วงละเมิดทางเพศ
เนี่ยให้การรับสารภาพแบบนี้กับตำรวจนะ
พอรถเขาล้มเห็นหน้าเขาเห็นเขาสวยจะล่วงละเมิดทางเพศ

ครับ วิ่งหนีย้อนกลับไปทางเดิมที่ขี่รถจักร
ยานยนต์มานายกวินพบขี่รถตามคนนึงวิ่งคนหนึ่งขี่รถน่ะ โอ้โห
ผู้เสียชีวิตเขาวิ่งหนีผู้ต้องหาขี่รถตามแล้วกระชากเลยนะคะ
กระชากเขาบังคับเขาให้นั่งรถจักรยานยนต์ไปด้วยในลักษณะนั่งคล่อมอยู่ด้านหน้าผู้ต้องหา
พาเข้าไปริมคลองก็คือจุดที่พบศพตรงนั้นเปลี่ยวมาก
แต่ตรงนั้นน่ะผู้ต้องหาเขาคุ้นค่ะ เป็นจุดที่เปลี่ยวแต่ผู้ต้องหาเขาเคยไป ครับ
เพราะอยู่ไม่ไกลจากแคมป์คนงานนะคะ พยายามจะลงมือข่มขืน
แต่นางสาววราพรต่อสู้ขัดขืนผู้ต้องหาเอาหินทุบหัว จนเธอสลบ
แล้วเอากางเกงพนักงานโรงงานของนางสาววราพรเองอะ รัดคอเธอซ้ำอีกรอบหนึ่ง
คือเหมือนกับว่าเอาให้แน่ใจว่าเสียชีวิตเอาหินทุบหัวไปแล้วไม่รู้เสียชีวิตหรือเปล่า
เอากางเกงรัดอีกรอบนึงรัดคอเพื่อให้มั่นใจว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็โยนไปเลยค่ะ
โยนศพทิ้งลงไปในคลอง จากนั้นก็เอาน้ำมันจากเครื่องสูบน้ำริมคลองเนี่ยนะคะ
มาเทราดทรัพย์สินสิ่งของของผู้เสียชีวิตแล้วเผาตั้งใจจะเป็นการอำพรางหลักฐานต่าง
ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุแต่สุดท้ายไม่รอดเห็นไหมคะสุดท้ายมันจะมีอะไรบางอย่างอะ
ที่มันตกหล่นอยู่แล้วมันจะเป็นหลักฐานสำคัญจนสุดท้ายเนี่ย ดี เอ็น เอ มันตรง
กับสิ่งที่ตกหล่นอยู่แล้วก็ตามจับได้จริงจริง แต่ถือว่าโหดเยี่ยมมากนะฮะ
ใช่ค่ะ พฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก ท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณสรรพัฒน์ ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับสามีของผู้ตาย
นี่ฮะส่วนนี้คือผู้ต้องหาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ไปที่สพบังปะหันกันนะครับ
คือไปดูหน้าคนร้ายหลังจากทราบข่าวว่าตำรวจจับตัวได้
ต้องการไปดูหน้าคนร้ายที่ฆ่าภรรยาตัวเอง คุณวิษณุเนี่ยบอกว่าโล่งใจขึ้นเล็กน้อย
ที่ตำรวจจับคนร้ายได้ แล้วก็ช่วยคลี่คลายคำคอรหาด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนเนี่ยก็มองเขาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาหรือเปล่า
หาว่าตอนไปดูศพทำไมดูไม่เศร้าเลยทำไมดูไม่โศกไม่เศร้าน้ำตาไม่ไหล
ความจริงคุณวิศนุเคยพูดกับเรา บอกผมร้องจนไม่มีน้ำตาแล้ว ใช่
ใช่เขาเคยบอกแบบนั้น แล้วตามหาภรรยาทั้งคืนในคืนวันนั้น
คุณวิศนุบอกว่าไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะก่อเหตุคนเดียวนะครับ
เพราะว่าจากพฤติกรรมต่างนะ หลักฐานต่างในที่เกิดเหตุเนี่ย
ดูมันค่อนข้างซับซ้อน อยากให้ตำรวจสอบสวนขยายผล
เพื่อนำตัวคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้ด้วย
ไม่เชื่อว่าทำแค่คนเดียว แล้วก็ฝากไปถึงผู้ต้องหาด้วยว่า
ไม่ต้องมาขอเข้ามาผมนะถ้าจะขอเข้ามาเนี่ย
ไปขอเข้ามากับกระดูกของภรรยาผมแทน
ก็ให้เขาชดใช้กรรมไปครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำกันกี่คน
มันก็เบาใจลงไปหน่อยหนึ่งครับเบาแรงลงไปว่า
สังคมจะได้ไม่โทษคนข้างอย่างผมที่เป็นสามี
ถ้าบอกคนเดียวผมก็คงไม่เชื่อ แต่ก็ ก็ให้เขาจำนวนก่อหลักฐาน
ที่เขาทำอยู่ ถ้ายอมรับคนเดียว ก็อยากจะให้เป็นเคสเริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นโทษที่สูงสุดที่เราเคยมีอยู่ก็ได้
ถ้าเป็นไปได้ จะได้เป็นเคสตัวอย่าง
ไม่ไปเกิดกับครอบครัวใครพี่น้องใครนะครับ
ถ้ารับคนเดียวก็ให้จบไปคนเดียวนะครับทราบอีกเลยว่า
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะในตานกวินพบอายุสิบแปดปี
ภาพที่ท่านเห็นมุมจอเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะไปปิดหน้าคาดตาทำไม
คือตามหลักกฎหมายอายุสิบแปดปีถือว่ายังเป็นเยาวชน
ถ้าไม่นับเรื่องการใส่หมวกกันน็อกตามสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ
หรือว่าใส่แมสอันนี้เป็นเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แต่ว่าด้วยความที่ยังเป็นเยาวชนตามอายุสิบแปดปี
มีลูกพี่ลูกน้องของนางสาวราพรผู้ตายนะครับ
ชื่อว่าคุณชัยยุทธ์ได้คุยกับเรานะฮะนี่ฮะ
เขาบอกว่าเขาก็โล่งใจแหละอย่างน้อยตำรวจก็จับคนร้ายได้
แต่ยังคาใจว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุลำพังแค่คนเดียวหรือ
เพราะความจริงแล้วนางสาววราพรแม้จะเป็นผู้หญิงนะ
แต่เป็นคนสู้คนค่ะเป็นคนแข็งแรงนะฮะเชื่อว่าตอนก่อเหตุเนี่ย
ถ้าเกิดมาคนเดียวแบบนี้น่าจะมีแรงสู้ได้เพราะฉะนั้นคนร้ายมีแค่คนเดียวจริงหรือไม่
คือผมคิดว่าเด็กอายุสิบแปด มันจะใจคอโหเทียมอะไรขนาดนี้ที่จะมาทำอะไรคนเดียวได้
แล้วบอกว่าแล้วบอกว่าเห็นผู้ตายขี่รถผ่านแล้วเกิดอารมณ์ขึ้นมา
มันไม่มันไม่น่าจะใช่เหตุผลที่ว่าจะไปฆ่าข่มขืนประมาณนี้ครับ คิดว่าเล็งไว้
ใช่ครับ คือถ้าเป็นกระชากสร้อยหรือว่าอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
คือเห็นปุ๊บกวดไปกระชากสร้อยอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ที่ว่าจะไปเจอปุ๊บแล้วจะต้องจ้องจะข่มขืนลากไปแบบนี้แบบนี้

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพ่อแม่ของผู้ต้องหามาด้วย

ก๊อตหอมดวงอายุหกสิบสองเป็นพ่อนะคะ
วาสนาชัยศรีอายุสี่สิบเจ็ดเป็นแม่นะคะ
คือพ่อแม่เนี่ยมาที่สพบังปะหันมาเยี่ยมลูก
ก็ซื้อน้ำน้ำเปล่าน้ำส้มข้าวผัดกะเพราไข่ดาวใส่กล่องมาให้ลูกกิน

แม่เปิดใจกับทีมข่าวแบบนี้
แม่บอกว่า ไม่มีความกังวลใจอะไรหลังลูกชายโดนจับ
จากนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แม่กับครอบครัวจะไม่ประกันนะคะ

ก็ยอมรับว่าก็สงสารลูกชาย
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
เป็นเรื่องที่เครียดที่สุดในชีวิตเลย
ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วแม่ตอนไปเยี่ยมลูกเอาข้าวเอาอะไรไปให้กินเนี่ยได้คุยไหม
มีโอกาสได้คุยอะไรกับลูกชายไหมครับ

ลูกชายรู้สึกผิดและเครียดเล็กน้อย รู้สึกผิดและเครียดเล็กน้อย

บอกว่าแม่ผมขอโทษ

ลูกชายบอกแม่ว่า คือไม่ได้แบบตั้งใจจะลงมือฆ่าอะไรแบบนี้
แล้วอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
อยากจะขออโหสิกรรมแทนลูกชายด้วยได้ไหม

ล้มที่บันไดทางลงหน้าโรงพักแล้วก็เนี่ยพับไปแบบนี้เลยอะครับ

คือหมดแรงหมดแรง พ่อเครียดมาก นี่ค่ะ คือก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่แคมป์คนงานก่อสร้างของผู้ต้องหานะคะ อันนี้แม่
ที่ผู้ต้องหาทำงานอยู่นะอยู่ด้านหลังวัดตานเอน เนี่ยสภาพพ่อกับแม่ของคนก่อเหตุ ครับ
คนงานก่อสร้างที่ผู้ต้องหาทำงานอยู่เนี่ยค่ะก็เป็นการรับเหมาก่อสร้างอาคารห้าชั้น
และกำแพงรั้ววัดของวัดตันเอนด้านในสุดก็จะเป็นที่พักของนายกวินภพผู้ต้องหา ก็อยู่กับครอบครัว
พ่อของผู้ต้องหาบอกกับทีมข่าวว่าคือมาทำงานที่แคมป์นี้หลายปีแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันเก้าคน
พ่อตกใจมากจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้น พ่อบอกว่าที่ผ่านมานับตั้งแต่เกิดเหตุที่เป็นข่าวจนถึงวันนี้จนถึงวันที่โดนจับอะ
พ่อบอกว่าลูกไม่มีความผิดปกติหรือแบบผิดสังเกตอะไรเลยนะลูกชายดูปกติมากดูปกติไม่คิดว่าไปก่อเหตุร้ายด้วยซ้ำ
ลูกชายไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแต่หลังจากลูกสารภาพกับตำรวจ พ่อก็เชื่อว่าลูกก็คงลงมือก่อเหตุจริงๆแล้วก็พยายามทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

เลย ตอนคืนผมก็นอนนอนอยู่กินมาว่ามาแล้ว ก็ภาวะ
นะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห ติดยงติดยาอนาคตไม่มี
คือมีงานทำนะฮะนี่บอกดื่มเหล้าไปเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
เห็นแล้วเกิดอารมณ์จะชิงทรัพย์เขาด้วยหวังจะข่มขืนอะไรพวกนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับพอก่อเหตุแล้วคืนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ย
ผู้ต้องหาก็กลับมาอยู่ที่แคมป์คนงานเนี่ยที่อยู่กับพ่อกับแม่มาทำทำงานรับจ้างอยู่เนี่ย
แต่สองสัปดาห์นะฮะคำถามก็คือว่าสองสัปดาห์นี้เนี่ย
นายคนนี้เนี่ยตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติเนี่ย
เขาทำตัวยังไง เราคุยกับผู้รับเหมาคนงานก่อสร้าง
นายจ้างของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับชื่อว่านางวิชุตา
ชาติรักอายุสี่สิบสองปีนี่ครับพี่วิชุตาเนี่ยบอกกับ
คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา บอกว่าในตานผู้
ต้องหานะ ที่จ้างทำงานอยู่เนี่ยก็คือมีหน้าที่ขับรถ
แบ็คโฮ เป็นรถแบ็คโฮที่ทำงานหน้างานพวกโครงหลังคาขุดเจาะตักดิน
ที่รับจ้างทำงานรับเหมาอยู่ตอนนี้นะครับรถแบ็คโฮคันนี้ค่ะนะฮะคือปกติเนี่ย
ก็ขยันดีตั้งใจทำงานเป็นคนไม่ค่อยพูดเงียบ ถามว่าเป็นยังไง
ก็ดูท่าทางเป็นเด็กหนุ่มที่ดีคนนึง ไม่คาดคิดมาก่อนว่าโอ้โห
ถึงขั้นก่อเหตุแบบนี้ พี่วิชุตาเนี่ยบอกว่าทุกครั้งเวลาคนงานในแคมป ค่ะ
หลังจากเกิดคดีของนางสาววราพรนะเพราะว่ามันใกล้กับแคมป์คนงานมาก
ตรงจุดที่เจอศพเนี่ย แล้วเวลาที่เนี่ยอยู่ในแคมป์คนงานเขาคุยกันเรื่อง
โอ้โหคดีนี้นะสาวโรงงานถูกฆ่าตายศพทิ้งน้ำในตานเป็นยังไงรู้ไหม
จะเงียบ พอเขาชวนคุยกันเรื่องข่าวเรื่องนี้นะ ในตานจะเงียบ ไม่พูดไม่ออก
ความเห็นอะไรทั้งนั้น ก้มเล่นโทรศัพท์มือถือทำเป็นฟังพงฟังเพลง
คือไม่คุยกับใครไม่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับใครเรื่องนี้เลย
นี่นะฮะ วันที่เจอศพคือเช้ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ที่แคมป์เขาไปดูกันหมดนะ
แต่ในตานไม่ไปดูศพ ไม่ไปดูศพแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกมันเกิดอะไรขึ้น
และไม่หนีไปไหนด้วยดูเหมือนปกติแบบทำเหมือนกับไม่มีอะไรผิดปกติเลย
เพียงแต่ว่าไม่ไปดูศพมันไม่ตื่นเต้นเหมือนคนอื่นนะคนอื่นแบบอุ้ยเจอศพเจอศพ
เขาไปดูกัน แล้วทีนี้เนี่ยพอย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะคุณวิชุตาเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุคือคืนวันที่ยี่สิบหกสิงหากรกฎาคมที่ผ่านมา
เสียอยู่แล้วจอดทิ้งไว้ริมถนนใกล้ใกล้กับวัดตานเอน
ที่ว่าในตานบอกว่าอ๋อผมจะไปดูรถแบ็คโฮพอดี
แล้วขี่รถไปตามทางระหว่างทางก็เจอผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มา
เนี่ยคือในตานออกไปดูรถแบ็คโฮ
ออกไปดูรถตอนประมาณสองทุ่มได้ออกไปคนเดียว
แล้วขากลับเนี่ยก็กลับมาปกติกลับมาอยู่ที่แคมป์ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ไม่เคยคุยนะพี่แต่ก็ยังพูดว่าแม่งไม่ไปฆ่าเขา
อะไรที่ว่าแบบเขาเป็นโควิดเป็นอะไรอย่างนี้นะพี่
ก็ยังด่ามันก็ไม่อะไรมันก็เฉยมันไม่ได้ตอบโต้ไม่อะไรเลย
มันปกติก็กลับมามันไม่ได้ออกไปไหนอะพี่
มีวันเดียวคือวันที่มันออกไปที่ไอ้นี่แม็กโคร
เราก็ไม่คิดว่ามันจะออกไปทำเขา
นี่ฮะพฤติกรรมนะก่อเหตุแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานฮะแต่เป็นเพื่อนร่วมพี่
เพื่อนรุ่นพี่นะครับชื่อนายจิลพฤษอายุสามสิบสามนะ
ที่ทำงานที่เดียวกับในตานนี่ฮะเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเขาตกใจมากโอ้โหนี่ในตานก่อเหตุขนาดนี้เลยเหรอ
ปกติก็เป็นคนไม่ค่อยพูดกับใครอยู่แล้ว
หลังจากวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่เจอศพ
เช้ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยในตานลางานสองวันนะ
แต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับจนกระทั่งนี่แหละ
ตำรวจมาจับตัวก็ยังถามในตานอยู่
ตานบอกแค่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ที่ผมคุยกับเขามาที่โรงพักเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ได้เจตนาที่จะไปข่มขืนอะไรเลย
เพราะว่าถ้าเขาเจตนาข่มขืนเนี่ยเขาก็ต้องก็ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ
แต่เนี้ยก็ไม่มีรอยอะไรเลย
วันนี้ผมไปสัมภาษณ์ไปคุยเขามาโดยตรงเนี่ย

คือคนเราพอมันอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรสักอย่างมันเกิดขึ้น
พอทำไปแล้วเนี่ยมันก็ ต้องคล้ายๆว่ามีจุดจบอะนะ
จบแบบไหนจะปล่อยไปหรือจะฆ่าหรือจะไงก็
สุดแท้แต่วินาทีขนาดนั้น
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องทางคดีกันหน่อย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะมากว่า

แล้วแบบนี้ก็ต้องดำเนินการเหมือนกับเป็นเยาวชน

คือเรื่องทางคดีนะคะพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร

บอกว่าผู้ต้องหายอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
บอกว่าสาเหตุที่ทำไปเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
คือเขาจะอ้างคำว่าอารมณ์ชั่ววูบตลอด

หลังถูกจับกลุ่มก็มีอาการเครียดนะคะ
แต่ก็ยังคงย้ำกับตำรวจว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
หลักฐานที่มัดตัวก็คือหลังจากผ่านไปสิบหกวันเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ก็คือหน้ากากอนามัยและหูฟังโทรศัพท์สองชิ้นนี้

คือจริงแล้วที่เรารายงานข่าวกันมาตลอด

คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยพูดถึงเลย
เราไม่เคยพูดถึงก็เพราะว่า
มันอยู่ในสำนวนคดีที่ตำรวจไม่ได้เปิดเผยเลยนะ
ตำรวจไม่ได้บอกใครเลยนะคุณผู้ชม

คือสมมุตินะถ้าวันนั้นมีข่าวว่าตำรวจเจอหลักฐาน
เป็นหน้ากากอนามัยกับหูฟังโทรศัพท์
ใช่เดี๋ยวจะจะแบบ ใช่อาจจะหนีอาจจะแบบ ในตานอาจจะไปแล้ว
โอ้โหดูข่าวแล้วรู้อะไรแบบนี้
ตำรวจเลยไม่บอกเลยคุณผู้ชมเราก็เลยไม่ได้พูดถึงเลย
ไม่มีสำนักข่าวไหนพูดถึงหลักฐานสองชิ้นนี้
ทีนี้คำถามที่ว่าคนร้ายจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนนะคะ
ส่วนประวัติของผู้ต้องหาก็ไม่ได้มีประวัติ
เกี่ยวกับการก่ออัธยกรรม
ร่างของผู้เสียชีวิตก็ไม่มีร่องรอยการข่มขืนค่ะ
เบื้องต้นเลยแจ้งข้อหาชิงทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยนะคะ
คดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมามาตั้งแต่วันแรกแล้วเห็นแล้ว
น่าเศร้ามาก ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางญาติ
ซึ่งไม่น่าจะมาเกิดเหตุเลยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตั้งใจทำงาน
แล้วก็อารมณ์ชั่ววูบเขาว่าอย่างนั้น
วันที่ผ่านมาเขาไปหลบอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะ

ไม่ไปไหนชีวิตปกติบ้างใช่เพราะ
เขาเขาคิดว่าเขาฉลาด
ผมชอบนะฮะโจรฉลาดไม่หนีเนี่ย
เขาคิดว่าสาวนุ้ยผมไม่เก่งมั้ง

ให้รู้ซะมั่งว่าพอถอผมไม่ธรรมดา
นี่ไงคะพิสูจน์หลักฐานไม่ธรรมดา

หลักฐานมัดตัวเลยจับได้ในที่สุดค่ะครับทีนี้ค่ะที่คุณผู้ชมถามถึง
เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีผู้ต้องหาคนนี้ที่อายุสิบแปดเนี่ยค่ะ
นักกฎหมายให้ข้อมูลดิฉันมาล่าสุดเลยนะบอกว่า
เรื่องอายุของนายกวินพบผู้ต้องหาคดีนี้สำคัญนะคะ
ที่ว่าอายุสิบแปดคือสิบแปดเต็มแล้วหรือยัง
ถ้าอายุสิบแปดเต็มปุ๊บเนี่ยไปสารผู้ใหญ่นะคะ
ไม่ใช่สารเยาวชนนะคะจะไปสารเยาวชนได้ก็ต่อเมื่ออายุน้อยกว่าสิบแปด
คือน้อยกว่าวันเดียวก็ไปสารเยาวชนต้องไปดูอายุให้ชัวร์
แต่ถ้าอายุแบบน้อยกว่าสิบแปดจริงเป็นเยาวชนจริงเนี่ย
อายการสามารถยื่นฟ้องขอให้ศาลลงโทษแบบผู้ใหญ่
และใช้กระบวนการพิจารณาคดีแบบผู้ใหญ่ได้ถ้าพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมร้ายแรง
และสารสามารถใช้ดุลยพินิษฐ์ลงโทษเหมือนผู้ใหญ่ได้นะคะ
ดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยคือตำรวจก็แจ้งข้อหาหนักที่สุด
เท่าที่จะแจ้งแล้วนะผมว่านะคือเจตนาฆ่านะ ค่ะ

ก็ต้องไปดูอายุเขาด้วยว่าตกลงแล้วจะไปสารเยาวชนหรือสารผู้ใหญ่
อายุสิบแปดเนี่ยสิบแปดเต็มแล้วหรือยังนะคะ